ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคุณตาคนหนึ่งนะฮะอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว นะครับอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับเมื่อวานนี้นะฮะเขาก็หากันข้ามวันข้ามคืนสุดท้ายนะครับพบว่าไปเสียชีวิตอยู่ในเขาภูแลนคาเขาภูแลนคาเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอาถรรค่ะ พ์ความลี้ลับเนี่ยมันมีเยอะ นะ ถูก ต้องโอ้โหแล้วคุณตาเนี่ย เคยมี คนหลงเข้าไป เคยมี คนเสียชีวิตอยู่หลายคนค่ะ

กำนันทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้รับแจ้งจากญาติบอกว่านายสมหมายหายไปจากบ้าน
หากันไปทั้งวันทั้งคืนนะครับสุดท้ายเพิ่งมาเจอวันนี้นะครับ
ที่ออกค้นหากันเนี่ยนะฮะนายสมหมายเนี่ยที่ออกค้นหากันนะครับ
เข้าทางบ้านนาแก่ตะบนนานองทุ่มนะครับที่อยู่ติดกับบ้านนานอง
แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปบนเขาภูแลนคาวันที่เข้าไปนะครับ
ซึ่งเขาภูแลนคาจะเชื่อมกับอุทยานแห่งชาติตาดโตน
เป็นรอยต่อเขตอำเภอคอนสวรรค์แล้วก็อำเภอเมืองชายภูมิ
ซึ่งมีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชันนะฮะค้นหากันถึงห้าทุ่มเมื่อวานนี้
ได้ยุติการค้นหานะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยห้าทุ่มต้องยุติไปก่อน
เนื่องจากมันดึกมันมืดมันอันตรายวันนี้หาต่อสุดท้ายไปเจอว่า
คุณตาสมหมายเสียชีวิตแล้ว ก็ต้องช่วยกำลังเลียงศพออกมานะครับ
วันนี้ค้นหากันเมื่อตอนเช้าที่เข้าไปตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ
ตอนสิบโมงเนี่ยไปเจอร่างของนายสมหมายเนี่ยเสียชีวิตลักษณะศีรษะทิ่มไปอยู่ในกอไผ่
มือซ้ายถือกระสอบปุ๋ยใส่หน่อไม้มือขวายังกำมีดตัดหน่อไม้เอาไว้แน่นเลย
เพราะว่าตาสมหมายเนี่ยแกบอกว่าจะเข้ามาหาหน่อไม้ ค่ะ แล้วเสียชีวิตอยู่ตรงกอไผ่นะครับ
คาดว่าขณะที่คุณตาสมหมายกำลังเก็บหน่อไม้ อาการโรคประจำตัวน่าจะกำเริบ
หรือไม่ก็หมดแรงจนช็อกหมดสติแล้วไปคนเดียวไม่มีใครช่วย
นี่ฮะหน่อไม้ที่แกหาไว้ได้ฮะ แล้วก็มียารักษาโรคนะฮะที่อยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับที่ไปเจอนะฮะ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปถึงบ่ ขึ้นไปครับ ไปครั้งแรก

คนเหรอครับ นอนนี่ไง
นอนนอนหมวกหัวหัวเสียบลงทั้งหน้า

อ๋อ แล้วมีบาดแผลแล้วไหม

อิ้นหมู่ ขึ้นไปหา
เราดูบ่เนี่ย กลับมาศพกันกับเรามือใดหรือวันสองสามมือเลยจ้ะ วันนี้ก็มา เจอกันอยืนบ่
พ่ออยู่บ่ วันนี้บ่พ่อจ้ะมื้อก้อนกันนะพ่ออยู่ อืมแต่ขึ้นกับ
ประจำ ค่ะ แต่เรานั่นได้ขึ้นสูง หลังจาก

หนองทุ่มเนี่ยสี่กิโลเมตรกว่าได้นะครับ
ก็ต้องช่วยกันนำลงมาแบบนี้ครับ จาก
นั้นตำรวจสพแก้งเคราะห์ได้ส่ง

อีกครั้งนะครับเพื่อทำตาม

ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้า
ไปลึกขนาดนี้นะฮะนี่คุณตา

เข้าไป อย่างเมื่อปีหกสองนะครับ

คนหนึ่งอายุห้าสิบปีหายไปในป่าบนเทือกเขาภูแลนคา
ระดมค้นหาอยู่หลายวันสุดท้ายไปเจอตัวในสภาพอิดโรย
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ปีหกสามนี่แหละผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสองปี
เดินขึ้นเขาไปหาของป่าหายไปนานหกวัน
ชาวบ้านก็ระดมกำลังกันค้นหาไปเจอตัวเนี่ยอิดโรยแล้วนะ
แต่ว่าคนนี้โชคดีนะครับส่งโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้
หาหน่อไม้ประจำเลยครับ เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่มีหน่อไม้เยอะครับ
ไม่อุดมสมบูรณ์ด้วยช่วงช่วงตรงที่ ท่อน้ำส่งน้ำนี่แหละ
มันเป็นลำห้วยเขา แต่ปกติจะมีคนหลงหลงบ่อยไหมเทือกเนี่ย
นอกพื้นที่ เออนอกหมู่บ้านมาจะหลงหลงประจำ หลงประจำ
ปีจนกวนพุ่งมาจากขีดมันจานี่แหละ
รู้สึกว่าหาสามสี่ทุ่มก็ไม่เจอนะเจอสว่างที่กัน
อืม แต่ไม่ตายคนนั้นเป็นหนุ่ม ไม่ตายเนาะ แต่คุณตาสมหมายแกก็เป็นคนในพื้นที่
นะแต่อายุเจ็ดสิบสามแล้วฮะเข้าไปลึกด้วย
เกือบห้ากิโลเมตรไปหาของป่าคนเดียวก็เกิดอาการเนี่ยฮะ
อาจจะโรคประจำตัวกำเริบหรือว่าเหนื่อยจนหมดแรงก็ช็อก
เสียชีวิตนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยฝากเตือนนะครับว่าถ้า
ชาวบ้านต่างถิ่นจะเข้ามาในพื้นที่มันเป็นเขตรอยต่อป่าหลายจังหวัดนะนะ
บางทีเข้ามาเนี่ยบนเทือกเขาภูแลนคาถ้าไม่รู้เส้นทางในการที่จะเดินเนี่ย
บางทีเนี่ยมันหลงง่าย อืมแล้วยิ่งถ้าไปคนเดียว
ไม่มีคนร่วมเดินทางไปด้วยยิ่งอันตราย ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ด้วยคุณเขียนมาสอน
ค่ะใบไม้มันขึ้นเขียวชะอุ่มไปหมดต้นมงต้นไม้
หน้าฝนนี่เดินป่ายากเลยนะ ใช่ค่ะ มองไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมด ครับ